ผมผมไม่ทักท้วงเรื่องเวลานะครับเพราะว่าเชื่อว่าแต่ละฝ่ายได้บริหารเวลาตามที่ตกลงกันไว้
ต่อไปท่านคำนูนสิทธิสมานครับหลังจากนั้นเป็น พันเอกทวีสอดส่องนะครับ
และเป็นคุณสิริพงษ์ อังสกุลเกียรติครับ
กลับเรียน ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ
ผมคำนูนสิทธิสมาน สมาชิก วุฒิสภาในฐานะ สมาชิก รัฐสภา
ท่านประธานครับ ผมขออนุญาต สะท้อน มุมมองของกระผม
ต่อการแก้ไขรัฐมนูลเที่ยวนี้นะครับ
ซึ่งเป็นประเด็นการแก้ไข เป็นรายมาตรา
รวมทั้งสิ้น สิบสาม ร่าง
กับผมไม่คัดค้าน ทั้งหมดครับ และตั้งใจจะประกาศนะครับว่า
ณนาทีนี้กับผมมีความตกผลึกที่จะรับร่างรัฐธรรมนูญ
ใน สิบสาม ร่าง ที่เหลือ จะขอฟังการอภิปรายจนถึงเวลาลงมติ
นะครับ ประเด็นที่ กับผมและสมาชิกวุฒิสภา
จำนวนหนึ่งเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงก็คือ
ประเด็นมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กับหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ก็ผม อยากจะขอ บอกเล่าในฐานะที่
ศึกษาเรื่องบทบัญญัติมาตรานี้มาว่า มันเป็นเรื่องวิวัฒนาการของการป้องกันการทุจริต จากงบประมาณแผ่นดิน
ที่มีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
ในรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ก่อนหน้านั้น การ
ติได้ ทั่วไป แต่พอรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ
ก็มีบทบัญญัติ พูดสั้นๆก็คือ ห้ามแปรเพิ่ม
คือจะเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขเพิ่มเติมรายการหรือจำนวนในรายการไม่ได้
อันนี้ก็เป็นรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่สืบทอดลูกหลานมาจนถึงปัจจุบันยังคงไว้
ต่อมา ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่ถือว่าเป็นการปฏิรูปการเมืองครั้งสำคัญครั้งหนึ่งนะครับ
ก็ได้มีการยกระดับอีกสองประการด้วยกัน
พูดสั้นๆก็คือ ห้ามมีส่วนใช้งบประมาณ
นะครับ ก็คือในการพิจารณาของสสของสวหรือของกรรมาธิการ

กระทำด้วยประการใดที่มีผลให้สสสวหรือกรรมาธิการ
มีส่วนไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อมในการใช้จ่ายงบประมาณ

นี่ประการที่หนึ่งที่ยกระดับในปี สองพันห้า
ประการที่สองที่ยกระดับขึ้นมา บัญญัติเป็นครั้งแรก
ในรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ
ก็คือ บทบัญญัติให้มีการตรวจสอบกันเอง
ให้มีการตรวจสอบกันเองของสสสว
ถ้าสสสวจำนวนหนึ่งในสิบพบเห็นการกระทำ
การมีส่วนในการใช้งบประมาณ
ก็ให้เสนอความเห็นต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณา
และศาลรัฐธรรมนูญต้องพิจารณาให้เสร็จภายใน สิบห้า วัน
หากพบว่าจริงก็ให้การกระทำดังกล่าวสิ้นผลไป
คือให้เพียงแต่การกระทำดังกล่าวสิ้นผลไป

แต่พอรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เรากำลังจะแก้ไข กันอยู่ณขณะนี้เนี่ยนะครับ
มีการยกระดับขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง
คือ มีบท มีสภาพบังคับ

การกระทำที่ เป็นการที่มีส่วนร่วมใช้งบประมาณ
อันนี้มีขึ้นเป็นครั้งแรกในรัฐธรรมนูญ สองพันห้า
ปรากฏอยู่ในมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ วรรคสามตอนท้าย
วรรคสี่วรรคห้าวรรคหก
โดยมีบทกำหนดโทษที่ค่อนข้างรุนแรงไว้ด้วย
และในร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญร่างหนึ่งร่างที่หนึ่งเนี่ยนะครับ

ประเด็นเนี่ยนี่เป็นหนึ่งประเด็นที่ได้มีการตัดบทลงโทษออกไป
โดยในเหตุผลของร่างนี้เนี่ย กล่าวไว้ว่า
แก้ไขการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ
ซึ่งมีปัญหากระทบต่อการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำงบประมาณ

นาที ท่านประธานครับ
บทลงโทษในรัฐธรรมนูล มาตรา หนึ่งร้อย
ที่กำลังจะถูกตัดออกไปเนี่ยนะครับ
ลงโทษทั้งต่อสส.
รัฐมนตรีเป็นรายบุคคล บทลง

ตัด สิทธิสมัครรับเลือกตั้ง

อ่านในรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสามสิบห้า ก็จะพบว่า
เป็นการตัดสิทธิสมัครรับเลือกตั้งตลอดไป

ไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ขณะที่โทษที่กำหนดต่อคณะรัฐมนตรี
ก็คือให้พ้นจากตำแหน่ง

ส่วนบทลงโทษต่อเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ผู้ใดจัดทำโครงการ

โดยรู้ว่ามีการดำเนินการ

เราอาจจะมองว่าเป็นการลงโทษเจ้าหน้าที่
แต่กับผมได้พูดคุยกับเพื่อนสมาชิกวุฒิสภา
ที่เป็นอดีตผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ
ที่เป็นอดีตรองผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ
ซึ่งท่านไม่ถนัดอภิปรายเนี่ยนะครับ

บทบัญญัติในรัฐธรรมนูญมาตรา

ก็เป็นข้อดีในการปกป้องเจ้าหน้าที่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นการปกป้องเจ้าหน้าที่
และส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่มีความซื่อสัตย์สุจริต

หากเจ้าหน้าที่ได้บันทึกข้อโต้แย้งไว้เป็นหนังสือ
หรือมีหนังสือแจ้งให้คณะกรรมการป้องกัน
และปราบปรามการทุจริตแห่งชาติทราบ

การยกเลิกบทบัญญัตินี้ออกไป
อาจจะอ้างได้ว่าเป็นการปกป้องเจ้าหน้าที่

การมีบทบัญญัติเช่นนี้อยู่
ก็เท่ากับว่าเป็นการปกป้องเจ้าหน้าที่
ซื่อสัตว์สุจริตเช่นกัน

ที่จะถูกตัดออกไป

การเข้ามาดำเนินการของคณะกรรมการปปช.

ปรากฏอยู่ในวรรคหกครับ
ในกรณีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ

ให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ

เป็นทางลับโดยพลัน
หากเห็นว่ากรณีมีมูล
ให้เสนอความเห็นต่อสารรัฐมนูล

และไม่ว่ากรณีจะเป็นประการใด
คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ

จะเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับผู้แจ้งไม่ได้

คณะกรรมการร่างรัฐมนูลเนี่ย

เป็นสุดยอดของบทบัญญัติ
ที่ทำให้ได้ชื่อว่าเป็นรัฐมนูลฉบับปราบโกง

เป็นคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล

และ ที่สำคัญก็คือ
คณะกรรมการร่างรัฐมนูล
ได้เขียนไว้ในหนังสือเล่มต่อ

ก็ของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนรัศดร

นะครับ ในหน้า

เป็นบันทึกเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญมาตรานี้นะครับ

เพื่อให้สมาชิกสภาผู้แทนรัศดร

ยังคงเกิดขึ้นตลอดมา

และพฤติกรรมแห่งการกระทำส่วนใหญ่
มีลักษณะเป็นการดำเนินการ

โดยร่วมกันทั้งฝ่ายนิติบัญญัติ

แก่ผู้ที่ฝ่าฝืนไว้ชัดเจน
ดังนั้นในรัฐธรรมนูญฉบับนี้

สสสวหรือกรรมาธิการ
มีการกระทำที่มีส่วนได้เสีย

ในวรรคสามแห่งมาตรานี้

จะจริงทั้งหมด

หรือท่านสมาชิกสภาผู้แทนรัศดร
จะมีมุมมองที่แตกต่างออกไป

แต่ในเมื่อรัฐมนูลเขามีเจตนารมณ์

เมื่อเดือนพฤษภาคมเนี่ยครับว่า
ให้การ

ดูออกจะไม่สอดคล้อง

บทแก้ไขอย่างเดียวไม่พอครับ

ผมจะไปอย่างเร็วๆว่า

เนี่ยก็มีขึ้นเป็นครั้งแรกในรัฐธรรมนูญ สี่สิบ
รัฐธรรมนูญห้าสิบก็เขียนไว้ใกล้เคียงกัน
แต่รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย
ได้เพิ่มข้อห้ามเกี่ยวกับการกระทำในลักษณะที่ทำให้บุคคล

มีส่วนร่วมในการใช้จ่ายเงินงบประมาณ
หรือให้ความเห็นชอบในการจัดทำโครงการใดของหน่วยงานของรัฐ
โดยยกเว้นกรณีที่เป็นการดำเนินการในกิจการของรัฐสภา

ในร่างแก้ไขร่างที่หนึ่งนี้เนี่ย
ได้ตัดมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นี้ออกไป
โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเรื่อง

มีส่วนร่วมในการใช้จ่ายเงินงบประมาณ
ในการอนุมัติโครงการต่างๆ
ผมก็เป็นลูกศิษย์เรียนกฎหมายกับท่านประธานมาครับ
ดูมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่กับมาตราหนึ่งร้อย
มันค่อนข้างจะเจือสมซึ่งกันและกัน
ในเรื่องที่เกี่ยวกับงบประมาณแผ่นดิน

ถ้าเลิกถ้าแก้ไขไปแล้วมันจะเกิดการโกงขนาดใหญ่ขึ้น
หรือว่า ถ้าบัญญัติไว้มันจะป้องกันการโกงได้
แต่ว่าเรื่องนี้จำเป็นที่จะต้องศึกษาอย่างลึกซึ้ง
มากกว่าที่จะเสนอแก้ไขอย่างรวดเร็วในขณะนี้
ท่านประธานครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่
ผม มีความเป็นห่วง ค่อนข้างมาก

ขอประทานโทษที่ต้องเอ่ยนามท่าน
ท่านบอกว่าจะขอแก้ไขในชั้นกรรมาธิการ

ร่างนี้มีผู้ร่วมลงชื่อผมว่าเกินร้อย
ท่านภัยบูลรับปากเช่นนั้น

แล้วก็โดยส่วนตัวก็เคารพนับถือกัน

แล้วเพื่อนสมาชิกรัฐสภาที่ร่วมลงชื่อด้วยเนี่ย

ท่านจะไปอยู่ในกรรมธิการอย่างไร
จะมาตัดสินใน วาระที่สอง
ซึ่งใช้เสียงข้างมากปกติกันอย่างไร
อันนี้กับผมเชื่อว่าไม่ใช่กับผมคนเดียวที่เป็นห่วงครับ
เพื่อนสมาชิกรัฐสภาที่มาจากส่วนของสมาชิกวุฒิสภา
ก็เป็นห่วงเช่นกัน

จึงเป็นร่างที่ กระผมยังไม่ตกผลึกที่จะตัดสินใจ
รับหลักการไม่เหมือนกับห้าร่างที่หกร่าง
ที่กับผม ได้ บอกไปแล้วว่ามีอยู่หกร่าง
แต่ยังไม่ได้บอกในรายละเอียดนะครับ

เพื่อที่จะให้การปราบปรามการทุจริตเนี่ย
หรือการทำงานของปปชสะดวกขึ้น
นะครับ กับผมจำเป็นที่จะต้องขอชื่นชม
ร่างของร่างที่ร่าง
ซึ่งเป็นร่างของพรรคร่วมรัฐบาลสามพรรค

ที่ท่านไปมองประเด็นการแก้ไขกระบวนการกล่าวโทษปปช.
สั้นๆครับ กระบวนการกล่าวโทษปปชเนี่ย ให้ สมาชิกยื่นหนังสือต่อประธานรัฐสภา
แต่ว่าในรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยกำหนดว่า ให้ประธานรัฐสภามีดุลพินิจได้
ว่ามีมูลเพียงใดแล้วจึงส่งไปประธานศาลดีกา
แต่ร่างนี้เนี่ย ได้แก้ไขว่า ให้ สมาชิก สภาผู้แทนราษฎร
หรือสมาชิกวุฒิสภาตามจำนวนเนี่ยนะครับที่ยื่นเนี่ย ยื่นต่อประธาน ศาลฎีกา
เพียงแต่ผ่านประธานรัฐสภาเท่านั้น พูดง่ายๆก็คือ
ประธานรัฐสภาไม่สามารถจะใช้ดุลพินิจได้
เพื่อป้องกันประเด็นทางการเมือง
เพราะว่าประธานรัฐสภาก็มาจากพักการเมือง
แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีบุคลิกภาพเป็นที่น่าเคารพ
เหมือนท่านประธานที่นั่งอยู่ในขณะนี้

กล่าวโดยสรุปแล้วยังมีอีก สองสาม ประเด็นที่กับผมเป็นห่วง
ก็คือ ในบทบัญญัติที่ว่าด้วยการเพิ่ม เสรีภาพให้กับประชาชนเนี่ยนะครับ
แต่ก็มีการแก้ไขรัฐธรรมนูลครั้งนี้
ในมาตรา สี่สิบห้า ในมาตรา เก้าสิบ
ที่ทำให้สิทธิเสรีภาพของประชาชนเนี่ยหายไปด้วยเช่นกัน
ก็คือการแก้ไขมาตรา สี่สิบห้า
ทำให้ สิทธิของประชาชนในฐานะสมาชิกพรรคการเมืองเนี่ย

มันก็จะเป็นผลโยงไปให้มีการแก้
พรบพรรคการเมืองกับพรบ การเลือกตั้ง
นอกจากนั้นการแก้ไขมาตราเก้าสิบเนี่ยนะครับ

เหมือนจะเป็นการแก้ไขระบบการเลือกตั้งเท่านั้น
แต่ข้อความที่หายไปในสาระสำคัญก็คือ

ต้องให้สมาชิกของพักการเมืองมีส่วนร่วมในการพิจารณาด้วย
โดยต้องคำนึงถึงผู้สมัครรับเลือกตั้งจากภูมิภาคต่าง
และความเท่าเทียมกันระหว่างชายและหญิง

รวมสองมาตรานี้สิทธิของประชาชนเนี่ย

อันนี้ก็เป็นประเด็นที่กับผมไม่สบายใจนะครับ
แล้วก็ ขออนุญาตที่จะ ตัดสินใจ อีกครั้งหนึ่ง
ในวันพรุ่งนี้ก่อนที่จะลงมติ
แต่ณนาทีนี้เพื่อให้การอภิปรายนั้น
จบอย่างชัดเจนว่า
มีร่างที่กระผมตัดสินใจว่าจะรับแน่นอนแล้ว
ก็คือ ร่างที่สี่ ร่างที่แปด ร่างที่เก้า
ร่างที่สิบ ร่างที่สิบเอ็ด และร่างที่สิบสอง
ส่วนร่างอื่นที่เหลือนั้นก็ผมขอตัดสินใจ
หลังจากฟังท่านเจ้าของร่าง
แล้วก็ท่านสมาชิกทุกฝ่ายได้อภิปราย ต่อไปครับ